เรื่องข้าวนี่เป็นเรื่องใหญ่ในตอนนี้เลยนะคะ
ซึ่งก็เป็นวาระสำคัญในการเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
ซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้มีมติเห็นชอบให้ทบทวนโครงการสินเชื่อ
ชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพัน
พร้อมให้เงินช่วยเหลือสนับสนุนเกษตรกรยุ้งฉางละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้ที่ออกมาช่วยเหลือชาวนา
ก็หวังว่าชาวนาจะพอใจนะคะ ลองไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผมก็ได้สั่งวันนี้ กระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์กสช จะลงไปสำรวจโรงสีทุกโรงสี นะว่าในส่วน
บายรัฐบาลที่ผ่านมา รับค่าจ้างเขาออมเยอะแยะดูแลข้าวดีหรือไม่ดียังไง ก็ต้องไปว่ากันตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นต้องทำทั้งระบบนั่นแหละ เราจะไป
ว่าใครดีไม่ดีมันคงลำบากอะนะคนดีมันก็มี
เราต้องมองแบบนี้นะจ๊ะมองว่าประชาชนต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างไร
ถ้าต้านทุกงานมันไปไม่ได้หรอกคือถึงนรมผู้เกี่ยวข้อง
เพิกถอนคำสั่งการปกครองใครจะเพิกถอนใครอะ
ถอนผมได้เหรอฮะก็ผมก็ทำตามหน้าที่ของผม
ทุกรัฐบาลก็ต้องมีพรบฉบับนี้ด้วยทั้งนั้นแหละ
ไอ้ที่ขอให้เพิกถอนไงไม่เป็นธรรมอะไรไงใช่ไหมล่ะ
ก็มันเป็นมันเป็นคดีความก็ขึ้นไปท่านก็ไปต่อสู้ทางคดี
ถ้ามันไม่ผิดไม่ผิดเขาก็เขาก็ถอนให้ท่านนะ
ก็เขาต่อสู้คดีกันแบบนั้นไม่ใช่หรือจ๊ะ ใช่ป่ะเออแล้วถ้าเราไม่ทำเราผิดไหมล่ะผิดไหม เออก็จบไม่ถามอะไรฉันอีกอะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดเป็นคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีถึงกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะที่ทำหนัง
สือเรียกร้องให้เพิกถอนคำสั่งทางปกครองเรียกค่าเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวซึ่งก็ยืนยันว่าทำตามหน้าที่ทำตามกฎหมายค่ะถ้าไม่ทำรัฐบาลก็จะผิดกฎหมาย ซึ่ง
วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบทบทวนโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ และเห็นชอบการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับ
รุงคุณภาพข้าวให้แก่เกษตรกรรายย่อย ผู้ปลูกข้าวหอมมะลิ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพัน
กรอบวงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ล้านบาท โดยกำหนดวงเงินสินเชื่อต่อตัน
โดยข้าวเปลือกหอมมะลิที่สีได้ต้นข้าว สามสิบหก กรัมขึ้นไป จะได้ในราคา เก้าพันห้าร้อย บาท
กรณีที่สีต้นข้าว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กรัม ปรับลดส่วนต่างของคุณภาพลงตันละ สองร้อย บาท
แต่ถ้าสีได้ต้นข้าวต่ำกว่า ยี่สิบ กรัม จะไม่รับเข้าร่วมโครงการค่ะ
นอกจากนี้นะคะหากราคาตลาดสูงขึ้นจะพิจารณาปรับแผนราคาให้เป็นไปตามตลาด
และให้ค่าเก็บรักษาข้าวเปลือกตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับผู้ที่มียุ้งฉาง
โดยจ่ายเป็นค่าเตรียมข้าวเปลือกรับได้วันเบิกรับเงินกู้ หนึ่งพัน บาท
และส่วนที่เหลืออีก ห้าร้อย บาท รับในวันที่ไถ่ถอนข้าวเปลือกจากโครงการ
ส่วนผู้ที่ไม่มียุ้งฉางเพิ่มให้อีก สองพัน บาทจากราคาขายต่อตัน
ส่วนการดำเนินการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวนั้นรัฐบาลจะสนับสนุนเงินให้แก่เกษตรกรรายย่อย
ผู้ปลูกข้าวหอมมะลิในอัตรา สองพัน บาทต่อตัน หรือไร่ละ แปดร้อย บาท รายละไม่เกิน สิบห้า ไร่
ดังนั้นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการไม่มียุ้งฉางจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อตัน
ส่วนข้าวที่มียุ้งฉางจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบห้า บาทต่อตัน
ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเกษตรกร
มีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ